เมื่อคืนที่ผ่านมาเกมจบแต่คนไม่จบค่ะ
แล้วเราก็รู้ว่าทีมนี้ได้แชมป์เนี่ยคือ
สโมสรการท่าเรือ
แล้วที่สโมสรเขาก็มีการจัดงานเลี้ยงกัน ฉลองหน่อยฉลองแชมป์หน่อย ฉลองหน่อย
ตอนแรกเหตุการณ์ก็สนุกสนานดีค่ะ

พองานเลี้ยงใกล้จบเท่านั้นแหละค่ะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายขึ้น
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเขาทะเลาะกัน
แล้วมีการสาดกระสุนปืนใส่กันนะครับ
วิ่งหนีกันไปฝั่งตรงข้ามของสนามกีฬาสโมสรการท่าเรือ
ก็คือซอยคลองเตยซอยแปดนี่แหละค่ะ
เนี่ยมีคนถูกยิงตายนะคะเพื่อนของคนที่ถูกยิงตายเนี่ยร้องห่มร้องไห้แบบนี้
จะเข้าไปกอดศพแต่ตำรวจกันออกมาไม่ให้เข้าไป
เพราะเขาก็ต้องมีการทำงานของเขานะเก็บหลักฐานรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
คุณกลายเป็นศพกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยนะคะ
คือจากการจากความสนุกสนานที่ได้แชมป์สุดท้าย
กลายเป็นความเศร้ากลายเป็นศพแล้วก็เหตุการณ์นี้
มีคนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ
ผู้ตายก็คือนายอธิชาติศรีหัวโทนอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
เพื่อนผู้ตายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมร้องไห้ด้วยความเสียใจแบบนี้นะคะ
ก็ไม่คิดว่าความสนุกมันจบด้วยความเศร้าแบบนี้
เพราะต้องสูญเสียเพื่อนไปหนึ่งคน
ผู้ตายอายุสิบเจ็ดปีถูกยิงที่บริเวณเบ้าตา
ใกล้กันตำรวจไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนสองปลอก
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรห้าปลอกตกอยู่ค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยเก็บนี่แหละไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ยังมีผู้ชายวัยรุ่นอีกหนึ่งคนอายุสิบเจ็ดปีเท่ากันกับผู้ตาย

กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

แว่นตาก็ตกอยู่ด้วยนะคะก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ค่ะ
สอบถามกลุ่มเพื่อนผู้ตาย
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีการรวมตัวกันมาเที่ยวงานคอนเสิร์ต
ซึ่งจัดขึ้นภายในสนามกีฬาของการท่าเรือ
ก่อนที่คอนเสิร์ตจะมีการจบลงเนี่ยนะคะ
มีเหตุทะเลาวิวาสทีนี้ก็เลยวิ่งกัน
หนีออกมาจากงานก่อนที่จะหลบหนีเข้ามาในซอยคลองเตยซอยแปด
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสนามกีฬาการท่าเรือ
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นสนั่นหลายสิบนัดค่ะ
ตรงจุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมตอนนั้นต่างคนต่างวิ่งหนีแล้วนะ
พอสิ้นเสียงปืนสิ้นเสียงปืนเท่านั้นแหละค่ะ
เพื่อนของผู้ตายจึงรู้ว่าอธิชาติผู้ตายล้มลงแล้วก็เสียชีวิต
อีกหนึ่งคนที่เป็นพลเมืองดีที่อยู่ในเหตุการณ์

ชื่อว่าคุณวิชัยแซ่เฮ้งนะคะอายุประมาณสักสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เล่าบอกว่าสักประมาณห้าทุ่มออกมาเก็บของหน้าบ้าน
จู่ได้ยินเสียงปืนขึ้นดังปั้ง
สักพักหนึ่งวัยรุ่นวิ่งตามกันมาค่ะ

จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นรอบสอง
รอบสองแล้วก็รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายเนี่ยรัวเลยนะคะมากกว่าสิบนัด
แต่ตอนรอบสองแล้วก็รอบสุดท้าย

แต่ก็ได้ยินกลุ่มวัยรุ่นจำนวนหลายคนเลยนะ
วิ่งหนีออกมาแล้วก็ตะโกนเสียงดังเอะอะโวยวาย
แล้วจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ฟังเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ได้ยินหนึ่งชุดชุดแรก ปั้งปั้งปั้ง

เราก็มาเก็บแล้วก็บ้างบ้างบ้างบอกไข้แล้ว
ปิดประตูพาลูกเข้าไปปิดไฟปิดอะไรเลย
แต่อีกแป๊บหนึ่งก็ดังขึ้นมาใหม่อีกชุดหนึ่ง
รีบปิดไฟแล้วเราก็ไม่ไม่ได้ออกมามองอะไรเลย
ก็เห็นมีแต่มอไซค์อะไรเนี่ยพวกเด็กอะไรวิ่งกันเนี่ย

รอบสามนี่ชุดใหญ่เลยเราไม่กล้ามองละ
เราก็ไม่กล้าออกมาอะไรแล้วชุดใหญ่เลยรอบสามเนี่ย
เราได้ยินประมาณกี่นัดครับทั้งหมดเลย
หมดแม็กได้มั้ง แต่นานมากอะเป็นชุดเลยอะ

กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบปากคำผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุกี่คนแล้วก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใดบ้างแต่ว่าบริเวณนี้กล้องวงจรปิดหลายแห่งติดเอาไว้อยู่น่าจะจับได้คาดว่าน่าจะรู้ตัวคนร้ายได้อีกไม่นานนี้ครับขณะเดียวกันแม่ของผู้ตายเดินทางมาจุดเกิดเหตุหลังทราบข่าวว่าลูกชายถูกยิงตาย
คุณผู้ชมดูภาพนี้สิฮะ ร้องไห้แทบขาดใจอะครับ
ทำใจไม่ได้ฮะลูกชายมาดูฟุตบอลแต่ว่ากลับมาจบชีวิตแบบนี้ฮะ

คือก็ไม่อยากให้ถ่ายนะคือแบบ ก็เสียใจลูกเสียชีวิตนะฮะ
เสียใจด้วยแล้วก็ขอให้ตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นให้ได้เร็วแล้วกันนะครับ